พูดถึงสาวสวยเรียกได้ว่าเป็นสวยอมตะ
เป็นแบบนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ไม่เคยเปลี่ยนทรงผมไปไหนเลย

เออมีผมม้านะที่ฉันชอบจังเลยอะ
พี่แก้วอภิรดีเนี่ยหน้าม้าตลอดกาลนะคุณนะ

สวยสะพรั่งเหมือนเดิมอยู่เลยค่ะ
งานนี้บันเทิงไทยรัฐเลยขอกระแสถามหน่อย
สวยขนาดนี้น้องเบลลูกสาวน้อยใจไหม

ข่าวคราวอีรุงตุงนังของสามีเก่า

ออกมาเมาส์เรื่องเก่าสมัยแยกทางกันอ้าวพี่แก้วอภิรดีว่ายังไงไปฟังกันค่ะ พออายุเยอะขึ้นเราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ
ทานอาหารให้ดีหลับนอนให้ดีอย่าเครียดที่สำคัญที่สุดนะคะ
เราก็ต้องออกกำลังกายด้วยนะคะ
เบลน้อยใจไหมคะคุณแม่สวยเท่าแล้วตอนนี้
ไม่น้อยใจเพราะว่าตัวตนจริงอะ

ในเรื่องของคอลลาเจนในร่างจริงกว่า

ในเรื่องของอาชีพเพิ่มก็คือ

ตอนนี้น้องจัดทุกวันจันทร์อังคารอยู่นะคะ
เวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่ม

อยู่ด้วยกันเนี่ยไม่รู้เลยว่าแม่ลูกคิดว่าเป็นพี่น้อง

กันเพราะว่าน้องเบลเนี่ยเขาก็มีดีกรีเป็นแบบว่านางงาม
สวยขนาดระดับนางงามคุณแม่ก็ยังสวยอยู่เลย

ไม้หล่นใต้ต้นทั้งเรื่องงานแล้วก็ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตด้วยนะ